คุณผู้ชมบางครอบครัวเนี่ยนะรันทศจริงจริงอะอืม
มีหัวหน้าครอบครัวซึ่งก็หาเลี้ยงชีพครอบครัวทั้งเลี้ยงทั้งครอบครัวเนี่ยห้า คน ค่ะ
แต่ทำงานแค่คนเดียวแถมเมียก็ป่วยลูกสามคน
จริงเปิดเทอมแล้วนะยังไปเรียนไม่ได้เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อชุดให้ลูกครับ
สายไหมต้องรอดว่าเนี่ยมีครอบครัวที่ยากจนมาก
คุณแม่ก็ไม่มีเงินซื้อชุดนักเรียนให้ลูกไปเรียนเลย
ทำให้เด็กสามคนซึ่งเป็นพี่น้องกันหมด
ไม่ได้ไปเรียนหนังสือครับนี่ฮะคนซ้ายเนี่ยพี่ชายคนโต

ไปพร้อมกับทีมงานไปยังห้องเช่า
ก็เจอกับแม่ของเด็กชื่อว่าคุณปวีนาอายุสามสิบห้าปี
คุณแม่ปวีนาก็นอนป่วยอยู่ภายในห้องครับ ลูกชายคนโตแล้วก็ลูกสาวอีกสองคนก็คอยเฝ้าดูอาการคุณแม่อยู่เลย จากการสอบถามคุณแม่เนี่ยก็ทราบว่าครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมดห้า
มีนายสมชายคนนี้เป็นหัวหน้าครอบครัว
ก็ทำอาชีพรับจ้างตกแต่งภายในทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียวเลย
ส่วนคุณแม่ครับก็คือคุณปวีนา เขาเล่าว่าตลอดช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โหคุณสมชายซึ่งเป็นสามีก็ตกงานด้วยนะ
คนจ้างงานก็น้อยรายได้ก็หดเงินที่หามาได้หามาเท่าไหร่
ต้องเอาไว้จ่ายค่าเช่าห้องแล้วก็ซื้อข้าวสารมาหุงให้ลูกกินครับ

บางวันทั้งห้าคน ต้องกินข้าวกับน้ำปลาครับ

ก่อนจะเปิดเทอมก็พยายามแล้วพยายามอีกหาเงินมาซื้อชุดนักเรียนให้กับลูก

ก็เลยต้องจำใจบอกลูกว่าเออลูกพ่อกับแม่ตังค์ไม่เหลือแล้วนะ

ลูกหยุดเรียนสักเทอมหนึ่งได้ไหม
นี่ ฟังแล้วแบบรู้สึกปวดใจ

แล้วก็บอกว่าถ้าพ่อแม่หาเงินมาซื้อชุดได้ ก็ค่อยไปเรียนโรงเรียนนะลูก

ก็รู้แหละว่าลูกเสียใจเพราะว่าเพื่อนก็ไปเรียนกันหมดแล้ว

ตอนนี้สี่คนไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลย

บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ซองเดียวอะ

ที่น้องไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะอะไรครับ

หนึ่งคือไม่มีชุดแล้วก็ไม่มีค่าเดินทางให้น้องไป
แล้วเห็นว่าโรงเรียนเขาไม่ได้แจกชุดให้เหรอครับ

เขาต้องให้ไปซื้อชุดแล้วเอาใบไปยื่นนะคะ

ตอนนี้เงินสี่คนตรงนี้

มีเลยเหรอ
เราเคยได้กินขนมอะไรอร่อยไหมลูก

แล้วตอนนี้พ่อกับแม่ไม่มีตังค์แล้วหนูจะกินยังไงลูก

ไหนดูซิทั้งตัวสามคนรวมมาแล้วเหลือสิบ

ป้าหนูเจอ กับพ่อค่ะ เลย อืม
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
คุณเอกพบเนี่ยก็เลยพาเด็กทั้งสามคนไปนี่ฮะ
ซื้อชุดนักเรียนซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้า

ส่วนคุณแม่ครับคุณแม่ปวีนาบอกว่าดีใจมากเลยนะ
ที่ได้รับความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วก็เดี๋ยวจะพาลูกไปส่งเรียนในวันนี้ครับ

ว่าว่าที่ผู้ว่าชัดชาติท่านน่าจะตื่นแล้วนะเวลานี้
ค่ะตื่นแล้ว คุณเอกภพฝากไปด้วยครับ ฝากไปถึง

ให้ดูเรื่องวิธีการจัดสรรงบประมาณ
ให้ผู้ปกครองนำไปซื้อชุดนักเรียนให้เด็กด้วย
รวมถึงจำนวนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อคนที่มีการจัดสรรในปัจจุบัน
ก็ไม่สามารถซื้อชุดนักเรียนได้จริง
เพราะปัจจุบันเนี่ยชุดมันตั้งสามร้อยกว่าถึงห้าร้อยบาท

ก็ต้องก็ต้องหมายถึงโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครด้วย

สิ่งอื่นใดนะครับนอกจากจะช่วยครอบครัวนี้แล้วนะฮะ
น้องที่ดูข่าวนี้อยู่

หนูมีโอกาสมีตังค์นะหนูต้องสะสมเก็บออม
เดี๋ยวจะกลับไปตีเด็กที่บ้าน
วันก่อนเหรียญบาทเหรียญสิบวางไว้

แต่สอนไปแล้วนะครับว่าทุกบาทมีค่า

ใช่กว่าคุณพ่อจะอ่านข่าวได้เนอะ
แต่ละบาทแต่ละสตังค์ ทุกคนนั่นแหละนะฮะเงินไม่ได้หาง่าย